ฝนตกหลายพื้นที่ขับรถระมัดระวังเพราะว่าถนนลื่นนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับรถทัวร์ของนครชัยแอร์
แล้วเขาบอกว่าภาพในช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ผู้โดยสารค่ะตะเกียกตะกายออกจากรถนะคะ
สรุปแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะคะ
พื้นที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะ
โดยในที่เกิดเหตุพบรถทัวร์โดยสารของนครชัยแอร์นะคะ
อุดรกรุงเทพพลิกตะแคงตกร่องกลางถนน
ผู้โดยสารตะเกียกตะกายออกมาจากรถค่ะร้องขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือทุกคนและช่วยได้ปลอดภัยทุกคนด้วยนะคะ
แต่สรุปแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายค่ะ
นายสมชายอุ่มเกตอายุห้าสิบเจ็ดปีคนขับรถทัวร์
ว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากอุดรค่ะจะไปกรุงเทพนี่แหละ
มีผู้โดยสารนั่งมาสิบเจ็ดคนพนักงานต้อนรับสองรวมเป็นสิบเก้า
ตลอดทางฝนตกปล่อยค่ะพอถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงซ่อมแซมผิวถนน
แต่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างช่วงนั้นเขาก็มองไม่เห็นขอบถนนค่ะ
ก็เอียงซ้ายไปนิดนึงพอเอียงซ้ายปุ๊บรถถลายตกร่องกลางถนนเลย
แล้วก็พลิกตะแคงทันที ช่วงเวลานั้นตั้งสติได้ค่ะ
รีบคลานออกจากตัวรถแจ้งขอความช่วยเหลือทันที
เชื่อว่าด้วยปาฏิหาริย์ของเหรียญพระพุทธชินราชทำให้ทุกคนรอดชีวิตมาได้
สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากฝนตกถนนลื่น
ประกอบกับจุดเกิดเหตุกำลังซ่อมถนนพอดี
ไม่มีไฟฟ้านะคะคนขับก็มองไม่เห็นเบื้องต้นประสานบริษัทให้เอารถทัวร์คันใหม่มารับผู้โดยสารทั้งหมดสิบเจ็ดคนไปส่งจุดเป้าหมายปลายทางคือกรุงเทพ ก่อนนำตัวคนขับรถไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และสอบปากคำต่อไปค่ะ